คู่นี้ก็รวยเหมือนกันรวยน้ำใจรวยด้านสายบุญนั่นเองนะคะ
สำหรับพุทธแล้วก็จุ๋ยนะคะหลายคนบอกว่าคู่นี้ดูหวานเวอร์
ดูแบบบางทีก็เหมือนมีมุมปลีกวิเวกกันเหมือนกันนะ
แล้วถ้าแต่งงานไปเนี่ยจะอำลาวงการแพ็คคู่เลยหรือเปล่านะครับ
แฟนเขาก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเห็นว่าไปทำธุรกิจส่วนตัวเยอะเลยทีเดียวนะคะ
พักหลังมาเนี่ยเห็นทั้งพุทธทั้งจุ๋ยนะแต่ละคนเนี่ยรับงานแสดงที่น้อยลงนะคุณ
ถ้าดูกันไปดูกันมาจำได้เนี่ยประมาณปีละเรื่องเอง
เรื่องสองเรื่องสองเรื่องปีนึงอะ
งานนี้นะคะหวั่นอยู่เหมือนกันตกลงว่าทั้งพุทธทั้งจุ๋ยเนี่ยจะเอายังไงดี

ไม่ลาสิครับ ไม่ลาสิยังอยู่ ไม่ลาสิครับ เอางานไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย